ส่วนคดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีนะครับ
วันนี้มีกระแสข่าวออกมามากมายว่าตำรวจกองปราบราม
สรุปได้แล้วว่าใครเป็นฝ่ายผิดแล้วก็จะแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ทำให้ผู้บังคับการกองปราบรามวันนี้ต้องออกมาแถลงยืนยันว่า
ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีนี้นะครับ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
จะมีการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีนี้อย่างแน่นอน
จ้าของหวย ยังไม่มีการสรุปใดๆทั้งสิ้น แล้วที่ลงพาดพิงไปถึงขนาดว่าจะมีการออกหมายจับสองราย ตำรวจอีกหนึ่งนาย ขออนุญาตว่าก็ยังไม่มีข้อสรุปเช่นเดียวกัน
นี่คือคำยืนยันท่ามกลางคราบน้ำตาของผู้บังคับการปราบปราม
หลังสื่อหลายสำนักเสนอข่าวตำรวจสรุปสำนวนว่า
วดจรูนเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านบาทตัวจริง
ทำให้ผู้นำหน่วยต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเองถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พร้อมยืนยันว่าขณะนี้ตำรวจเร่งหาพยานหลักฐานใหม่
เพื่อให้น้ำหนักของทั้งสองคดีที่รับมาจากภูทรภาคเจ็ดสมบูรณ์มากที่สุด
ตอนเราไปรับสำนวนมาเนี่ยผมไปรับด้วยตัวเองนะครับ
สำนวนในคดีนะครับที่คุณครูปีชากล่าวหาหมวดจรูนเนี่ย
เอกสารเยอะมากนะครับ สี่ห้า แฟ้มเยอะมาก
ในขณะเดียวกันนะครับสำนวนที่หมวดจรูนนะครับ
กล่าวหาคุณครูปีชาว่าแจ้งความเท็จเนี่ย

จุดนี้คือประเด็นที่ตำรวจกองปราบต้องใช้เวลาพอสมควร
เพราะหลักฐานของทั้งสองคดีมีน้ำหนักที่ต่างกัน
ทำให้ชุดสืบสวนและสอบสวนต้องทำงานอย่างหนักในการหาพยานหลักฐานใหม่
เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ไร้ข้อสงสัยกับสังคม
แต่ข่าวที่ออกมาทำให้ฝั่งของครูปีชาเสียความรู้สึกที่ถูกทำลายชื่อเสียง
รวมถึงสื่อโซเชียลที่กระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์
และชี้นำสังคมว่าตัวเองผิดทั้งที่ศาลยังไม่ตัดสิน
พร้อมยืนยันว่าขณะนี้ปรึกษาทนายความแล้วว่าจะเอาผิด
ผู้บัญชาการ
ผู้จัดการสอบสวนกลางท่านก็แถลงมาแล้วว่า
ขอให้สื่ออยู่นิ่งก่อน

มันก็เป็นวิธีการที่เราต้องไปต่อสู้กันในศาลอยู่แล้ว
เราต้องได้รับความเป็นธรรมจากในศาล
การที่ตำรวจสรุปสำนวนไม่ได้หมายความว่าคนใดคนหนึ่งเป็นคนผิด

ขณะที่อีกฝากฝั่งหนึ่งอย่างหมวดจรูนที่วันนี้ดูพาดหัวข่าวที่ออกมา
ยอมรับว่าแม้ยังไม่เป็นที่ยืนยัน
เพราะตำรวจสอบสวนกลางให้ความเป็นธรรมกับตัวเองและครอบครัวอย่างเต็มที่
พร้อมเชื่อว่าความจริงนั้นกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้า
แต่ขอให้รอความชัดเจนอีกระยะก่อน
ข้อมูลออกมาแล้วมันอย่างเป็นอย่างที่เราเข้าใจนะ

ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาแบบไหนยังไงนะ
ผมก็ยังไม่รายละเอียดจริงผมยังไม่รู้เลยจริง
ก็รอรอกองปราบกับสอบสวนกลางนี่แหละเขาเป็นคน
คดีนี้ถือเป็นคดีสำคัญที่ตำรวจจะต้องเร่งคลี่คลายให้ความชัดเจนกับสังคม
เพราะจะถือเป็นบรรทัศน์ใหม่ของการขึ้นเงินรางวัลลอตเตอรี่
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ารู้แล้วว่าใครคือเจ้าของหวยตัวจริง
แต่ขอให้ตำรวจรวบรวมหลักฐานทั้งหมดก่อน
ซึ่งคดีลักษณะนี้มีเพียงห้าคดีที่เกิดขึ้นในสังคมไทย
ซึ่งตำรวจนั้นมีข้อมูลทั้งหมด
คดีหวยในประเทศไทยเนี่ยนะฮะมีทั้งหมดที่
เท่าที่ผมดูนะมีประมาณไม่เกินห้าคดีลักษณะแบบนี้นะครับ
เพราะแต่ละคดีแต่ละคดีเนี่ยนะทางสอบสวนกลางเขามีข้อมูลหมด
แผนประทุษกรรมของแต่ละคดีเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยเกี่ยวกับหวยเกี่ยวกับการเป็นลักษณะแบบนี้
พฤติกรรมแบบนี้ครับ มีเท่านี้ประเทศไทย
และล่าสุดพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าขณะนี้
ตัวเองเซ็นคำสั่งย้ายพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
มาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งชุดสืบสวนนั้นมีพยานหลักฐานชัดเจนว่า
พลตำรวจตรีสุทธิเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในเรื่องนี้
โดยขณะนี้มีคำสั่งให้ย้ายออกจากพื้นที่
พร้อมขาดจากตำแหน่งเดิมแล้ว
พร้อมสั่งตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
และให้มารายงานตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันพรุ่งนี้
นับจากนี้ไปอีกไม่นานบทสรุปของคดีกำลังจะถูกเปิดเผยขึ้น
แน่นอนว่าไม่ใครก็ใครจะต้องถูกจับดำเนินคดี
แต่นี่จะถือเป็นบรรทัศน์ใหม่ของวงการลอตเตอรี่
เพื่อไม่ให้เกิดการสวมรอยไปขึ้นเงินหรือกันแกล้งกันให้ได้รับโทษ
แต่เรื่องนี้มีเงินเดิมพันสูงถึงสามสิบล้านบาท
ไม่ใครก็ใครจะต้องได้รับไปครอบครอง
กุมภาพันธ์นี้รู้ผลอย่างแน่นอน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน พลตำรวจตรีสุทธิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีก็คือตำรวจที่ได้เรียกหมวดจรูนไปเจรจาที่บ้านพักตอนเกิดคดีนี้ขึ้นใหม่ๆนะครับเพื่อให้ยอมรับเรื่องการขโมยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปขึ้นเงินแล้วก็ให้แบ่งเงินกับครูปรีชาคนละสิบห้าล้านบาทแต่ว่าตอนนั้นหมวดจรูน